ครับคุณผู้ชมก็อยู่บ้านรับชมข่าวกันไปทุกค่ำคืนแบบนี้ครับไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุ

เบรกแตกไปชนกับต้นไม้ครับ
แน่นอนคนขับรถถูกอัดอยู่กับหน้ารถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำร่างออกมา
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ

ตำรวจสพลำลูกกาพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย

สภาพด้านหน้าชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูง

คนขับทราบชื่อนายธวัชชัยสิงห์เวียง
อายุ สามสิบ ปี ติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางให้ความช่วยเหลือประมาณ สามสิบ นาที
จึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้

ตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวลมเบรกหมด

จึงเป็นเหตุให้พุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง

เนื่องจากของหลวงได้รับความเสียหาย
และแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลำลูกกา

ส่วนที่จังหวัดสมุทรประการเกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะ
ที่บรรทุกพัดลมไฟฟ้ามาเต็มคัน
บนทางด่วนกาญจนาภิเษกตำบลบางครุอำเภอพระประแดง
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำสกัดกั้นไฟที่กำลังลุกไหม้รถคันดังกล่าว
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีเพลิงจึงสงบ
รถกระบะและพัดลมที่บรรทุกมาได้รับความเสียหายทั้งหมด
โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
นายวสันดอนประสิทธิ์อายุสามสิบสามปีคนขับรถเล่าว่า
รถวิ่งมาจากโรงงานแถวบางกระดี
เพื่อมุ่งหน้าไปส่งสินค้าแถวเทพารักษ์สมุทรปราการ
ระหว่างที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุได้กลิ่นเหม็นไหม้
และเห็นควันออกมาจากด้านหลังห้องโดยสาร
จึงรีบชิดซ้ายจอดรถลงมาดู
ประกอบกับช่วงนั้นมีลมพัดจึงทำให้ไฟลุกขึ้นมาอย่างแรง
ไฟลุกขึ้นเลยเหรอรถเราบรรทุกอะไร

ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีบนถนนมอเตอร์เวย์
ฝั่งขาเข้าพัทยาตำบลนาป่าอำเภอเมือง
พบผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ห่างไปประมาณสามสิบเมตรพบรถเก๋ง

โดยมีรอยเบรกของรถเก๋งเป็นทางยาว
สอบถามนายพงศกรจันแตงเงินคนขับรถเก๋ง
อ้างว่าผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเลนขวาสุด
ซึ่งเขาก็งงว่าขี่ขึ้นมาบนมอเตอร์เวย์ได้อย่างไร
อีกทั้งยังขี่สายไปมาคล้ายคนเมา

แต่ผู้ตายขี่รถมาเร็วมากจึงพุ่งชนแบบประสานงาอย่างจัง
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายอาจมีอาการคล้ายคนเมา
จึงขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนขึ้นมาบนถนนมอเตอร์เวย์
แต่อย่างไรก็ตามจะดูภาพจากกล้องหน้ารถเก๋ง

เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป